คุณผู้ชมคะที่รถกระบะของผู้ชายคนหนึ่งที่ศรีสะเกษมีรอยประหลาด
ชาวบ้านเขาบอกกันปากต่อปากว่าน่าจะเป็นรอยรอยรอยอะไร
มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามันคือรอยอะไรคะ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าก๊อฟก๊อฟดูหน่อยก๊อฟสายมู
ครับก็ถ้ามารูปแบบนี้แล้วก็ต้องเขาก็เชื่อกันว่าเป็นรอยพญานาคหรือไม่ก็งูอะไรอย่างเงี้นะ นี่แหละค่ะยิ่งเกิด
ในพื้นที่ของภาคอีสานลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็คิดว่าเอ๊ะเป็นรอยพญานาคหรือเปล่านะคะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
หมู่ที่สี่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
แล้วไปเจอรถกระบะคันนี้ด้วยไปเห็นรถกระบะคันนี้ด้วย
ของนายสุธินจิตโคตรอายุหกสิบปีค่ะ
รถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้สบฤษีแปดเจ็ดสองศรีสะเกดค่ะ
ทีนี้คุณสุธินเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนจะไปซื้อของในเมือง
เขาได้ล้างรถอย่างดีจนรถสะอาดไม่ได้มีรอยอะไร
หลังกลับจากซื้อของก็นำรถมาจอดไว้ที่เดิม
กระทั่งเช้าวันต่อมาตนก็คือ

กระทั่งหลานชายมาถามบอกว่าตาตาตาได้วาดรูปไว้บนฝากระโปรงรถหรือเปล่า
ตาโอ้โหบอกฟังแบบนั้นแล้วก็ตกใจเลยไม่ได้วาดอะไรนะ
บางคนก็พูดว่าเอออยู่นี่ใกล้เมนนะใกล้วัดมี อ่าสาวัดเมื่อก่อนเนาะอดีตพันเนาะ
ถ้าวัดตรงนั้นนี่มีต้นเค็งมันก็มีโพงใหญ่ๆอยู่โพงหนึ่งพระ
เคยโกหกเด็กว่าเด็กไปเล่นน้ำเดี๋ยวเข้าไปในรูพญานาค เอาพอมาเจออย่างนี้ อืม
ขนหัวลุกเลยบอกโอ้ย ใช่ใครเข้ามาดูก็ หัวลุก อืม เออใครเข้ามาดู
ขนลุกสู้เลยนะคะสู้สิคะสู้ตายเลยล่ะค่ะกับทะเบียนรถน่ะนะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วชาวบ้านเขาก็เล่ากันปากต่อปากนะคะ
จนมีคนแวะเวียนไปดูเยอะเลยแล้วหลายคนบอกว่าทะเบียนรถนี่แหละ
น่าจะใช่เลยนะน่าจะใช่เลยแปดเจ็ดสองจ้ะนี่ ไปต่อกันเลยคุณผู้ชม
มาสายนี้แล้วอย่าให้เสียเวลาคุณผู้ชมครับ มาชมรมคนนิยมตัวเลขมาตาม
ขึ้นรถผมมาเลยพาไปดูว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรกันบ้างไปเริ่มต้นกันต่อที่ศาลเจ้าแม่จามจุรีครับ
ในหมู่บ้านหนองสลิดนะฮะอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภกันหน่อยนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนดวงดี
เขาเคยถูกลอตเตอรี่จากที่นี่ไปแล้วเยอะแยะมากมายครับคุณรัตนาอายุหกสิบสองปีครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแวะมาขอเลขเด็ดจากศาลแห่งนี้เป็นประจำนะฮะ
เลยล่าสุดงวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวห้าหกตั้งสิบห้าใบ
นำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคก็นี่เขาก็ให้ดูแบบนี้
อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดนี้เธอก็เขย่า
อยากรอภาพนิดหนึ่งนะฮะนี่โชว์ให้ดูแบบนี้แหละครับ
คำชโนธหน่อยไหมล่ะนะฮะคำชโนธหน่อยนะครับ
ไปที่บ้านดุงอุดรธานีคือจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เขายังปิดพื้นที่มาตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนนะครับ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แต่ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคนะครับพยายามเสาะหาเลข
ด้วยการไปส่องขันน้ำมนต์นะฮะ
ที่พ่อจ้ำคำชโนธทำไว้ในพิธีบวงสวงศาล
พ่อปู่แม่ย่าเมื่อช่วงวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ

แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขสองตัวกับสามตัวนะ
ก็จินตนาการยังไงก็
ถ้าใครมองออกก็พิมพ์ผ่านในไลฟ์นี้แล้วกันนะครับ
บางคนดูไม่ออกนะครับ อืม ค่ะ
อ่าที่นครสวรรค์ชาวบ้านบอกสู้ตายมาก

วัดหนองขานางอำเภอท่าตะโกค่ะ
ก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับของเล่นเด็ก
ชุดทหารประทัดมาแก้บนจำนวนมากค่ะ
ส่วนการจุดทูปมงคลเสียงทายเพื่อขอเลข
เนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเห็นชัดเห็นจะเต็มสองตาเลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะหาซื้อลอตเตอรี่ไปลุ้นกันวันที่สองพฤษภาคมนี้ค่ะ

ข่าวต่อไปนี้ให้พี่เบิร์ดปุ้ยและคุณผู้ชมดูซิว่าต้นขนุนต้นนี้
มันมีรูปร่างเหมือนอะไร
เดี๋ยวชาวบ้านเขาชี้ให้ดูก่อน นี่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเหมือนเด็กทารกแฮะ ครับ
บางคนก็บอกเอ๊ะมันเหมือนคล้ายอวัยวะเพศชายฮะบางคนก็บอกเอ๊ะนี่นี่มันดูเหมือนรูปหัวใจฮะ
ตรงเตงอยู่แบบนี้คุณผู้ชมดูเอาละกันว่ามันคือคล้ายอะไรนะครับ
บ้านเลขที่ก่อนละกันหนึ่งร้อยหกสิบสามหมู่สองตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ต้นขนุนเนี่ยมันออกรูปทรงแปลกประหลาดแบบนี้ผลมันออกมาแบบนี้
ไม่รู้มันคล้ายอะไรคุณผู้ชมมองเอาละกันนะฮะทางด้านของนายศรีสมุทร
อายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้านก็บอกว่าปลูกขนุนพันทองประเสริฐมานานกว่าสิบปี
จนตอนนี้ต้นขนุนสูงกว่าห้าเมตรแล้วที่ผ่านมาออกลูกรูปทรงแปลกประหลาดเกือบ
ทั้งต้นเป็นประจำ ออกมาทีชาวบ้านก็ฮือฮาทีพากันไปส่องทีถูกันไปตามตามกัน
ชาวบ้านเขาก็บอกมาให้ฟังแบบนี้ไปฟังกันหน่อย

ไปดูบรรยากาศการแก้บนกันบ้างครับ
นางชนัญญาทรัพย์มากเธออายุสี่สิบสามปีเป็นชาวชนบุรี
เอาเครื่องเส้นไหว้แล้วก็ประทัดหนึ่งหมื่นนัดครับ

หลังจากเธอดวงดีได้รับโชคสมใจถูกลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวห้าหกงวดที่แล้วรับไปเบาแสนนึง
เธอเล่าบอกว่าเคยมาไหว้ขอโชคลาภสามครั้งแล้วนะครับ
ปรากฏว่าถูกรางวัลทั้งสามครั้งเลย

รวมถึงเลขปลายประทัดนะครับที่จุดแก้บน
งวดนี้เนี่ยเลขปลายประทัดเป็นเลขอะไรนะครับ
คุณผู้ชมลองดูลองดูนะส่วนตัวเลขโสรสสรตะนะครับ

เขาบอกงวดนี้มีหกตัวเหมือนเคย
แบบนี้นะครับใครจับคู่อะไรได้ก็อย่างที่ตาท่านเห็นก็แล้วกัน คือในอ่างน้ำมนต์กับปลายประทัดอะ

กันเมื่อกี้ผมก็เลยชี้ให้ดูว่าอ๋อมันเลขเดียวกัน บังเอิญบังเอิญ บังเอิญหรือเปล่า ก๊อฟนี่เขาดูละเอียดจริงๆ เขาสายมู